จากบทบาทหญิงชายแต่งหญิงและปังนะคะคราวนี้เรามาดูสาวกันบ้างนะคะ
ลุยทางน้ำของสาวสวยกันแบบยกเซตเลยทีเดียวค่ะ
รู้สึกว่าเข้ากับกระแสช่วงนี้มากหลายพื้นที่น้ำท่วมอยู่
อันนี้เราไปเล่นน้ำกันจริงนะคุณผู้ชม
เริ่มกันที่สาวแซ่บคนแรกคนนี้นะคะคุณแซมมี่คาเวลค่ะ

ที่จะรูดลงมานะคะแค่ไหนก็ได้ตามใจชอบเนี่ย

ถ้าจะเว้าขนาดไหนหรือว่าจะเรียบร้อยก็ดึงรูดเขาเลย
ค่ะซึ่งแซมมี่เองนะคะก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะลูดลงมาถึงตรงกลางพอให้ได้ลุ้นกันเนี่ยคุณผู้ชม
ส่วนกีฬาทางน้ำนั้นนะคะก็คือ wake surf นั่นเองนะคะมือใหม่หัดเล่นอาการก็จะเป็นแบบนี้นะคะ wake surf ค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะสวยแบบนี้ค่อยฝึกกันไปค่ะแต่ที่ทำได้ดีนะคะไม่ต้องฝึกเลยก็คือความแซ่บของเธอค่ะ
เรียกว่าสวยนะคะยืนกลางน้ำแบบนี้ก็สวยดูสิคะงานผิวงานจริตจักรนะคะถ้าให้ดิฉันไปยืนทำแทนนะคะ
ตกน้ำตายก่อนนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็สี่ชุดของน้องแซมมี่เนี่ยต้องบอกว่าสะท้อนแสงสู้สายตามรถจริงเลยค่ะน้องขวัญ
เรืองแสงมาเลยนะคุณผู้ชมค่ะพี่แจ๊คแนะนำนะคะว่าใส่สีนี้ได้เผื่อเธอตกน้องตกน้ำตกท่าปุ๊บเนี่ย
สวัสดีจ้าฉันอยู่นี่จ้าเขียวอีหลีมาเลย
ใช่แล้วทุกคนก็ปล่อยฉันไปเลย
คุณผู้ชมมาต่ออีกคนนึงดีกว่านะคะปอยตรีชดาค่ะนี่นะแจกความแซ่บปุ๊กกันนิดนึงละกัน
แถมยังมีภาพหลุดแกล้งตัวเองไว้ด้วยนะคะไปดูสักหน่อยแล้วกัน
บอร์ดยืนพายแบบนี้โอ้โหวิวทิวทัศน์นี่บอกเลยหลักล้านจริงค่ะ
ปอยก็สวยนะคะขายาวหุ่นดีไปหมดนี่แถมยังแข็งแรงด้วย
การที่ยืนบนบอร์ดได้เนี่ยขาต้องแข็งแรงเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ที่สำคัญต้องใช้สมาธิด้วยเห็นวิวแบบนี้ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพญาบ้านเรานะจ๊ะ
อยู่ที่ภูเก็ตนั่นเองสวยเนอะ คือน้ำมันกระเพื่อมตลอดเวลานะ
ต้องทรงตัวดีด้วยนะคะจากสาวแล้วมาดูหนุ่มกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
กับหนุ่มแบงค์ทิติค่ะมาพร้อมกับลุคโจรสลัดลูฟี่
โชว์กล้ามท้องไปเลยเพราะเป็นใส่กางเกงมาตัวเดียวนะคะ
ห่างหายไปนานจากการโชว์ความแซ่บนะจ๊ะ
กลับมารอบนี้หนุ่มแบงค์เขาดูโตขึ้นนะจ๊ะ
ซึ่งแบงค์เองก็ชอบเล่นเวคเซิร์ฟเหมือนกัน
คุณผู้ชมลีลาการเล่นเขาก็เท่ไม่เบาอะค่ะ
ถือว่าเป็นมือโปรคนนึงนะยืนเองทรงตัวขึ้นเองไม่ต้องจับเชือกแล้วนะจ๊ะ
แต่หลายคนบอกว่ามันติดอยู่อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม
ทำไมไม่ใส่ชุดที่เราเห็นตอนแรกท่อนบนใส่มาทำไมนะฮะ
หลายคนก็แอบแซวว่าเออก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยนะ
มันลึกก็ต้องใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัย
หลายคนมองกล้ามทองแจ๊กกะลีนมองอะไร

หลายคนมองกล้ามท้องเมื่อกี้แต่แจ๊กกะลีนมองอะไร
เกลียวขึ้นค่ะเพราะว่าเกลียวขึ้นมันใหญ่มาก

เชอรี่ไม่ช่วยฉันเลยนะ
เอาเป็นว่านะคะก็เขาเรียกอะไรถอดบ่อยละกัน
จะได้เป็นกำไรให้พวกพี่บ้างนะคะ